เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่พัทยา ค่ะ
มีวินจักรยานยนต์รับจ้างไปทำร้ายเขานะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูนะฮะช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ตรงนี้นะครับ ผู้บาดเจ็บนี่เป็นชายชาวต่างชาติชาวชิลีนี่ฮะ
คือเหมือนกับเขานั่งคุยอะไรอยู่สักพักหนึ่งกับวินจอยอ
แล้วอยู่ดีก็ซัดเขาเลย นะฮะ มีคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆนะครับทุกผู้ชมครับ โอ้โห
นี่ฮะ คนที่ทำร้ายเนี่ย จะเป็นคนที่นั่งข้างนะครับ
พูดไปพูดมาสักพักเดียวซัดเขาเลย
คนที่ได้เห็นคลิปนี้บอกเลยว่า เนี่ยเตะเข้าที่หน้าด้วยนะคะ
ด้วยความที่ตอนนี้สถานการณ์โควิดสิบเก้านักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมี
แล้วมามีเหตุการณ์แบบนี้ใครจะมาเที่ยว
อันนี้คนที่แสดงความคิดเห็นเขาได้เห็นคลิปนี้ในโลกโซเชียลนะ
หรือเผื่อเขากำลังจะมาวักทรงวัคซีนมาแล้วเนี่ย
แม่ข่าวอย่างนี้ออกไปเนี่ยในสายตาของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
แน่นอนว่าไม่เป็นผลดีค่ะนะฮะแต่ตำรวจก็ทำงานเร็วนะครับ

เหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นช่วงตีสองคืนที่ผ่านมานี่เองนะครับ
วินจักรยานยนต์รับจ้างผู้ชายชาวต่าง
ชาติคนนี้เป็นชายชาวชิลีอายุ ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยฮะ คือเหตุการณ์มันต่อเนื่องยาวนานพอสมควร
ทำร้ายเข้าไปหลายโอ้โหหลายครั้งนะฮะตีศอกด้วยเตะด้วยอะไรด้วยนะครับ
คือมีผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ใกล้กันนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ย
พอเริ่มมีคนผ่านไปผ่านมานี่ครับสองคนนี้ก็แยกย้ายกันไป
นี่นะฮะ พอมีคนเห็นเหตุการณ์แล้วนะครับส่วนชายคนนี้บาดเจ็บอย่างแน่นอนนะฮะ
ชายชาวชิลีคนนี้นะครับ หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะครับ เขาก็เล่าเอาไว้นะเล่าเหตุการณ์เอาไว้
บอกว่าตัวเขาเนี่ยออกมาจากผับแห่งหนึ่งนี่ฮะ นี่เลือดทั้งนั้นเลยนะครับ
ขออนุญาตกัดสีไว้หน่อย นะ ใช่ค่ะ
ก็อย่างในภาพในกล้องวงจรปิดโอ้โหโดนไปหลายครั้งหลายหนเหลือเกิน
โอ้โหแล้วหลักเนี่ยเข้าที่หน้านะ
ทั้งศอกทั้งเตะนะครับเขาบอกเมื่อคืนนี้เนี่ยผมออกมาจากผับแถวนั้นนั่นแหละคือผับปิดให้บริการแล้วนะ

กะว่าจะไปอีกสักซอยหนึ่งเป็นซอยบัวขาว
ก็พยายามมาบอกวินจักรยานยนต์รับจ้างเพื่อให้ไปส่ง
แต่กลับถูกทำร้ายร่างกายนะถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ
หลังจากที่คนที่ทำร้ายไปแล้วเขาก็ ขึ้นวินอีกคันนึงให้มาส่งที่สภ.เมืองพัทยาเพื่อมาแจ้งความในสภาพบาดเจ็บแบบนี้นะฮะ
เสื้อผ้าหน้าตานี่เต็มไปด้วยเลือดนะครับ

ว่าไปเป็นมอเตอร์ไซค์ Motorbike, I say I wanna go.
นี่ฮะบอกผมบอกจะไปซอยบัวขาว

โอ้โหนี่ฮะคือหลายคนบอกว่าอย่างนี้ไม่ไหวครับ
คือถ้าคุณจะไม่พออกพอใจหรือจะคุยอะไรกันก็ไม่รู้อะ
คุณก็ไปทำร้ายเขาแบบนี้ไม่ได้ ถูกต้องค่ะ
แล้วคุณก็ไปรุมเขาด้วยอะ ใช่ไหมถ้าหรือถ้าเขารู้สึกว่าโอ้โหไม่ไหว
คนนี้เมาเหลือเกินมาพูดจารวน มาคุกคามมาก่อกวน
คุณก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ นะไม่ใช่ว่าไปทำร้ายเขาแบบนี้ ใช่
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้นที่คุยกันอย่างนี้นะ
แต่ว่าเนี่ยค่ะอย่างที่คุณภาคภูมิบอกจริงนะคะคือตำรวจทำงานค่อนข้างไว
ล่าสุดเนี่ยตำรวจจับคนที่ก่อเหตุได้แล้วนะคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ได้มีการแถลงผลการจับกลุ่มคนที่ก่อเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิดเลยค่ะ
คนที่ก่อเหตุอ้างว่านักท่องเที่ยวคนนี้เมาแล้วพูดไม่รู้เรื่อง
ยียวนเลยทำร้ายร่างกายดูสิคะ
พูดไม่รู้เรื่องก็อย่าไปพูดกับเขาแค่นั้นเอง
นี่ค่ะนายอมรบุญมีหรือเจี๊ยบค่ะ
นี่นะคะตำรวจบอกว่าไปจับในเจี๊ยบได้ที่บ้านเลขที่หนึ่งสี่เก้าทับสองหมู่สิบ
ซอยบ่อนไก่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ของกลางก็คือเสื้อวินนะคะ
คือเสื้อที่ใส่ในวันที่ก่อเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิดเลยค่ะ

แล้วก็ควบคุมตัวนายฤทธิศักดิ์กันสุมาโสอายุสี่สิบห้าปี
วินรถจักรยานยนต์รับจ้างอีกคนนึงที่อยู่ในเหตุการณ์
ยืนอยู่ใกล้นะคะยืนอยู่สองคนตามคลิปภาพอะค่ะ
นำตัวทั้งคู่มาสอบปากคำ
นายอมรหรือในเจี๊ยบเนี่ยค่ะก็รับสารภาพว่าเป็นคนทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยว
ชาวชิลีจนได้รับบาดเจ็บจริงจริงครับเขาอ้างแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าในช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ย
แล้วก็มาบอกให้เขาไปส่งแต่ด้วยความที่สื่อสารกันไม่เข้าใจ
ก็เลยไล่ให้นักท่องเที่ยวคนนี้ไปที่อื่น
เขาอ้างแบบนี้คนก่อเหตุบอกว่าก็ผมเป็นคนขี้รำคาญ
ก็ผมโมโหง่ายก็เลยโมโห

อ้างแบบนี้คุณผู้ชมแล้วก็ทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยว
สุดท้ายพอโดนจับก็บอกว่ายอมรับผิด
อยากจะขอโทษถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมนี้
ส่วนอีกคนนึงนายฤทธิศักดิ์ที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยกัน

เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะ
เห็นตอนที่นักท่องเที่ยวต่างชาติโดนทำร้ายไปแล้ว
ก็เลยพยายามจะห้ามปราม ให้เหตุการณ์มันสงบลง
แต่ผู้เสียหายบอกว่าจะแจ้งความ
ก็เลยพาไปแจ้งความกับทางตำรวจ
ความรำคาญแก่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาพูด
ไม่รู้อะไรเลยครับ

ทำไมถึงต้องถึงขนาดต้องลงไม้ลงมือครับ?
เกิดความรำคาญ ก่อ
โทษด้วย ผมก็เลยพามานี่ครับ ก็ไม่อยาก
ให้เกิดเรื่องแบบนี้หรอกครับจริงเราก็ทำมาหากินกันยากอยู่แล้วใช่ไหมครับ

อาจจะ ด้วยความที่ทางนู้นเขาก็เมามีแอลกอฮอล์อะไรด้วยครับ ก็เลยอาจจะเข้าใจกันผิดนะครับผมว่า
นะคะคือนายฤทธิศักดิ์ก็บอกว่าผมอยู่ในเหตุการณ์

ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนะคะ
ชาวต่างชาติคนนี้ถูกทำร้ายอยู่ที่หน้าสถานบันเทิงตรงนี้ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดนะวันนี้ รอยเลือดยังเต็มพื้นเลยนะคะ
ได้ข้อมูลจากนายประจักษ์อายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นคนที่เขาขายของอยู่ฝั่งตรงกันข้ามแล้วเขาก็เห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนเกิดเหตุมาสักประมาณตีหนึ่ง
เห็นชายชาวต่างชาติไปนั่งอยู่ในจุดเกิดเหตุ
สภาพคือเมาจริงแล้วก็เดินไปหา
วินรถจักรยานยนต์รับจ้างคนที่ก่อเหตุ
ที่ชื่อว่านายอมรหรือในเจี๊ยบนั่นแหละ
ก็เดินไปหาในเจี๊ยบแล้วก็พูดคุยให้ในเจี๊ยบไปส่ง
แต่ด้วยความที่อาจจะสื่อสารกันไม่เข้าใจ
นายประจักษ์บอกว่าผมหันมาอีกที
เจี๊ยบโอ้โหทั้งเตะทั้งต่อยใส่ชาวต่างชาติไปแล้วอะ
มีวินรถจักรยานยนต์อีกคนหนึ่งมาห้าม
แล้วก็พาชายชาวต่างชาติคนนี้ไปแจ้งความที่สพเมืองพัทยานะคะ
แม่ค้าที่ขายของอีกคนนึงบอกว่า
ปกติในเจี๊ยบคนที่ก่อเหตุนะคะ
ก็ไปจอดรถรอผู้โดยสารที่หน้าสถานบันเทิงแห่งนี้เป็นประจำทุกวัน
ปกติในเจี๊ยบเงียบขรึมไม่ค่อยพูดจากับใคร
ไม่ค่อยสูงสิงกับใครก็งงเหมือนกันไม่รู้ว่าในเจี๊ย
ไปถูกยั่วโมโหอีท่าไหนถึงได้ทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยวแบบนี้เพราะปกติแล้วเนี่ยในเจี๊ยบถึงแม้ว่าเวลาไม่สบอารมณ์ใครไม่พอใจใครก็ไม่เคยไปทำร้ายร่างกายใครมา
ก็นำตัวนายอมรผู้ก่อเหตุเนี่ยไปสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอน
แต่ถ้าผู้เสียหายอาการหนักกว่านี้ข้อหาก็จะหนักมากขึ้นกว่านี้ด้วย บอกเป็นคน
ขี้รำคาญ ขี้โมโห ใครพูดมากแล้วรำคาญอย่างนี้ก็ต้องอยู่คนเดียวฮะ
ต้องไปอยู่คนเดียวหาที่อยู่คนเดียว
คุณทำงานร่วมกับคนคนอื่นนะคะก็ต้องควบคุมสติอารมณ์ตัวเองให้ได้